น้องนันอนันต์ค่ะที่เคยมาบันเทิงไทยรัฐของเราอะ
ล่าสุดนะคะเขาเป็นนักร้องอิสระแล้ว
นะคะหลังจากที่หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดเก่านะคะ
ตอนนี้ก็ออกมารับงานดูแลตัวเองค่ะ
ซึ่งหนุ่มนันเนี่ยค่ะบอกกับน้องรถเบนท์
แหละค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็พยายามปรับตัวตลอดค่ะ
ก็คิดอยู่แล้วล่ะว่าวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องมาดูแลตัวเองค่ะ
รับนะคะว่าเหนื่อยขึ้นเพราะว่ามีหลายอย่างต้องทำเอง
พร้อมกับยอมรับด้วยนะคะว่าตั้งแต่ผ่านตัวมาเป็นนักร้องอิสระ
จนหลายคนเมาส์นะคะว่าพอเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยจะขึ้นค่าตัวแล้วหรือเปล่าค่ะ

เยอะขึ้นครับเยอะขึ้นแล้วก็งานแน่นขึ้นครับ
จริงแล้วผมไม่ได้คิดแบบนั้น
ผมคิดว่าผมอยากเอาราคาค่าตัวที่มันลดลง
อย่าเอาราคาที่ในตลาดที่เขารับได้
เรื่องหนึ่งคือผมต้องคือดูจากศักยภาพตัวเองด้วยครับ
ก็คือเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเราโอเค
เราโอเคในตรงนี้ครับแล้วก็เจ้าภาพเขาโอเค
แล้วบอกเลยนะคะน้องนันอนันต์เนี่ยเขาเป็นสุดยอดศิลปินกระตันยูจริง
ทั้งหมดทั้งมวลเงินที่หามาได้ตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย

ใช่นี่คือบ้านที่พ่อแม่คุณผู้ชมที่จังหวัดตากค่ะ

สามคนทำไงล่ะทีนี้นะคะเป็นเสาหลักของบ้านนะคะ

สร้างบ้านได้อีกสามคนนะคะ
คือน้องนันบอกเลยนะพร้อมที่จะสปอร์ตพี่เสมอเลยล่ะค่ะ
จริงของพ่อกับแม่เสร็จแล้วแต่ว่า
ยังของพี่ยังไม่เสร็จครับพี่ยังเหลืออีกสามคน
ใช่ครับเพราะว่าเสร็จแล้วสองคน

จริงก็มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละครับ
ที่ที่เราเป็นลูกเราลูกคือเราต้องดูแลพ่อแม่

เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคอนเสิร์ตต่อจากนี้
พวงมาลัยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นล้นคอมากกว่าเดิมเลยนะคะ